แม้จะใช้หัวเรือหงทำการแข่งขันนะครับ
แต่ก็อยู่ภายใต้กฎกติกาของสหพันธ์เรือมังกร
รวมทั้งสหพันธ์เรือคนูขยักนานาชาติ

คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
การแข่งขันเรือนานาชาติของงานสุดยอดเรือสยาม
คือสีสันของการจัดงานทุกปี
ในแต่ละปีจะมีเรือนานาชาติเข้าร่วมการแข่งขันหลากหลายประเทศ

ที่นำหัวเรือหงมาประยุกต์ใช้กับการแข่งขัน
แสดงถึงศิลปะและเอกลักษณ์ไทยสู่เวทีในระดับโลก
ไทยแลนด์สวอนโบ๊ทมีเรือเข้าแข่งขันสิบชาติ
จำนวนทั้งสิ้น สิบหก ลำ ทั้งหมดจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่ก้าวสู่ตำแหน่งชนะเลิศ
สำหรับกติกาการแข่งขันที่สวนหลวงพระราม๘
จะเป็นการประยุกต์กติการะหว่างสหพันธ์เรือมังกรนานาชาติ
และสหพันธ์เรือแคนูขยักนานาชาติ
ซึ่งใช้หลักสากลแข่งขันด้วยระยะทาง ห้าร้อย เมตร
การปล่อยตัวจะปล่อยตัวพร้อมกันทั้งสี่ลำ
เรือลำใดเข้าเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะในแต่ละฮีต
โดยจะตัดสินผู้ชนะเพียงฮีละหนึ่งรอบเท่านั้นไม่มีการสลับสายน้ำ
ตัวเรือสำหรับการแข่งขันจะเป็นเรือมังกร
ขนาดมาตรฐานสิบฝีภายบวกกับผู้ให้จังหวะและในท้าย
แต่ว่ามีการเปลี่ยนหัวเรือจากมังกรเป็นหัวเรือหง
เรือทุกลำทางฝ่ายจัดการแข่งขันจะจัดเตรียมไว้ให้ทั้งหมด
เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ตัวเรือมีขนาด สิบสอง เมตร กว้าง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร เท่ากันทุกลำ
ส่วนใบพายแต่ละทีมจะต้องนำมาเอง
แต่ต้องอยู่ภายใต้กติกาเรือนานาชาติสากล
เพราะฉะนั้น ทุกทีมไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
เพราะว่าเราได้เตรียมเรือไว้ให้แล้วเป็นเรือแบบเดียวกันเด๊ะนะครับ
แล้วก็สั่งซื้อมาพร้อมๆกันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
ยกเว้นใบพายที่สามารถที่จะเอามาเป็นของส่วนตัวได้นะครับ
แต่ว่าลักษณะของใบพายก็จะต้องเป็นมาตรฐานสากลนะครับ
ก็คือจะมีกฎกติการะบุว่ายาวได้เท่าไหร่กว้างได้เท่าไหร่นะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ
โดยในรอบแรกแต่ละทีมจะถูกจับสลากอยู่ในกลุ่มต่างๆจำนวนสี่ฮีต ฮีตละสี่ลำ
โดยที่เรือชาติเดียวกันจะไม่ถูกจัดอยู่ในฮีตเดียวกัน
แข่งขันจะนำทีมที่เข้าเส้นชัยลำดับหนึ่งและสองเข้าไปเล่นในรอบต่อไป
เพื่อคัดสี่ทีมมารวมกับแปดทีมที่ผ่านเข้ารอบไปแล้ว
จากนั้นทั้ง สิบสอง ทีมจะถูกแบ่งเป็น สาม ฮีต ฮีตละ สี่ ทีม
นำทีมอันดับหนึ่งและสองเข้าสู่รอบต่อไป
รวมกับทีมอันดับสามที่ทำผลงานดีที่สุดอีกสองทีม
เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย

ส่วนผู้แพ้จะลงไปเล่นในรอบจัดอันดับ ห้า
ผู้ชนะเลิศจะได้ครองถ้วยนายกรัฐมนตรี
พร้อมเงินรางวัล ห้าแสน บาท
เพียงเท่านั้นการแข่งขันเรือนานาชาติ
ยังนำคณะกรรมการจากสมาคมเรือภายนานาชาติ
มาตัดสินเพื่อให้การแข่งขันเป็นไปอย่างยุติธรรม

กับ สหพันธ์เรือแคนูขยักนานาชาติ

ซึ่งกฎดังกล่าวได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
ในการแข่งขันซีเกมหลายครั้งที่ผ่านมานะครับ

ตั้งแต่จุดปล่อยตัว อัมพายที่วิ่งตามเรือ
ในขณะที่ทำการแข่งขันไปจนถึงเข้าเส้นชัย

ทั้งของนักกีฬาเองและก็ผู้ชมครับ
มาร่วมสัมผัสการแข่งขันเรือนานาชาติ
ด้วยหัวเรือหงอันทรงเอกลักษณ์นี้ได้

พร้อมร่วมเชียร์ตัวแทนจากประเทศไทยทั้งสองทีม
คว้าชัยชนะมาครองให้ได้